เชิญต่อที่หน้าจอทีวีข้างหลังนี้คุณหมอทวีสินกับน้องแน็ตนะฮะ

แต่เรื่องของเรื่องก็คือดราม่าถล่มหมอเป็นระยะระยะรอบนี้ฮะ
ดราม่าเถียงนาโมเดลคือคุณหมอเนี่ยพูดไว้
พูดไว้ตั้งแต่สักวันสองวันแล้วล่ะ
พูดไว้สักวันสองวันแล้วว่าถ้าหากคนที่อยู่ภาคอีสานนะ
กลับบ้านแล้วไม่ไปอยู่บ้านร่วมกับคนในครอบครัวเนี่ย
โอกาสที่คนในครอบครัวจะติดโควิดเดี๋ยวมีสูง
ดังนั้นไปอยู่นู่นไงทุกพื้นที่เขามีเถียงนา

ร่มเย็นสบายทุ่งนาฟ้ากว้างเขียวเขียวชะอุ่ม

เคยไปมา แล้วเ คยไปมาแล้วก่อนหน้านี้ก่อนโควิดจะระบาดไปเที่ยวในเนี่ยในนาเนี่ยแหละ คุณนำร่องเหรอ

อารมณ์ตอนเช้าอากาศดีมาก
ตอนวันนะตอนกลางวันนะโอ้โห
อย่าให้พูด ร้อนตับแรบมาก
แต่คุณหมอพูดอย่างนี้จริงเรื่องของเถียงนาไม่ได้มา
เพราะโชคช่วยย้อนไปฟังคุณหมออีกทีเชิญฮะ
อย่างที่ผมเคยพูดภาคอีสานเราพื้นที่กว้างขวางนะครับ
เถียงนาโมเดลเกิดขึ้นอยู่ที่ภาคอีสาน
คือกลับมาแล้วให้ไปนอนในเถียงนา
ส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวป่วยก็ไม่มากนะครับ
หรือว่าอาการไม่มากกักกันตัวก็นอนอยู่ตรงนั้นได้
มีคนส่งข้าวส่งน้ำเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะครับ
ซึ่งน่ารักมากๆก็ขอให้ใช้วิธีต่างๆเหล่านี้
ที่เป็นจากภูมิปัญญา หรือจะเป็นการคิดจากพื้นที่ขึ้นมาช่วยกันนะครับ
เหมือนมีคนฟังคุณโรสลินมาเลยพอฟังคุณหมอแล้วปรี๊ดเลย
มีอาการปรี๊ดเลยรู้จักหรือยังเถียงนา
หมอทวีสินโคศกสวบครู้จักเถียงนาดีพอไหม
คือรู้จักน่าจะรู้แต่เคยไปไหมเคยไปอยู่ไหม
เถียงนาน้อย
เถียงนากลางวันเนี่ยร้อนตับแลบกลางคืนผีหลอกด้วยนะจะบอกให้
ท่านบอกว่าก็คิดได้เนอะให้เขาไปกักตัวเถียงนา
กลางวันร้อนขนาดไหนรู้ไหม
และเถียงนาใช่ว่าจะมีห้องน้ำห้องซ่วมทุกแห่ง
คือถ้าเถียงนามันคือเหมือนที่พักหลบล่ม
ป๊บเท่านั้นเองจะให้ไปอยู่ไปกินไปหลับไปนอน
มันอันตราย เถียงนาเขามีเอาไว้ตอนที่ทำนาน่ะ
ไถนาพอไถปั๊บกินข้าวกลางวันเนี่ย
มานั่งเถียงนาแป๊บนึงกินข้าวแล้วออกไปทำนาต่อ
พักแวบชั่วครั้งชั่วคราว
กลางวันก็เงียบแต่กลางคืนใช้คำว่าวังเวงเลยดีกว่า

กลางวันร้อนอบอ้าวและถ้าให้คนติดโควิด

มันจะยิ่งตายซะก่อนนะมันจะยิ่งเสริมทำให้โลกของเขาเนี่ย
แพร่กระจายในตัวเขามากไปกว่านี้หรือเปล่า
ไม่พูดเลย ส้มตำเด้อ

คือประชดดูออกเลยว่ามันเป็นแค่ที่กินข้าวแว๊บ

ที่เขาเอาไว้จกส้มตำกัน เท่านั้นเองเท่านั้นเอง
จะไปอยู่จะไปกินเนี่ยแบบที่คุณหมอทวีสินพูดมันทำไม่ได้หรอก
ส่วนน้องแน็ตเกษลินชัยเฉลิมพลน้องแน็ตบอกเถียงนาเนี่ย
ร้อนมากนะถ้าไม่มีพัดลมเนี่ยยิ่งร้อนใหญ่
หรือต่อให้มีพัดลมก็เอาไม่อยู่หรือหากมีลมพัดแล้วมันเป็นลมร้อน
คนที่อยู่ในเถียงนาหน้าพังนะร้อนแดดเลย

จะเย็นจะร่มอีกทีเนี่ยก็คือบ่ายแล้ว
กว่าจะเย็นจริงจังเนี่ยหกโมงเย็นฮะ
น้องแน็ตเนี่ยเคยไปถ่ายไปถ่ายภาพยนตร์ของเขาเนี่ยนะ
ไปนอนบนสารวัฒน์คุณพยักหน้าทำไม
ไปถ่ายภาพยนตร์แล้วน้องแน็ตไม่ได้นอนเถียงนา
นอนสาราวัดเป็นที่พักขนาดสาราวัดมีพัดลมเย็นเนี่ยนะ
ยังร้อนตับแลบเลยและมาพูดถึงเถียงนา
น้องแน็ตก็เลยถามกลับไปว่าไปอยู่สิสักสองคืนเอาไหมล่ะ
ถ้าอยู่ได้คนอื่นก็คงกักตัวได้แต่ท้าคนทำก่อน
ท้าคนพูดก่อนทดลองไปอยู่ก่อนเลยถ้าอยู่ได้ก็จะดี
แต่หมอทวีสินไม่ได้มาเพราะโชคช่วยเหมือนกัน
ต่อแนวคิดเดิมเรื่องของเถียงนาหมอทวีสินโพสต์ภาพเถียงนา
เฮ้ยเอาจริงเหรอ นี่แกโพสต์เองเหรอ
แต่ว่าเป็นหน่วยงานอื่นเขาลงไปนะหน่วย งานเขาลงไป ค่ะ
แล้วมีการกักตัวจริงอุบลราชธานีดูแล้วดีต่อใจครับ
อยากเห็นคนไทยรักกันเสียงสะท้อนจากผู้นอนเถียงนาเห็นไหม
อย่าไปเถียงเขานะเขามีคนไปจริง
โรคโควิดไม่ทำให้คนอีสานพังไม่ทำให้หัวใจคนอีสานพังทลายลงเลยเห็นไหม
นี่คือความรักของคนในครอบครัวแวะไปอยู่ที่เถียงนาก็แล้วกัน
กักตัวเถียงนายังเป็นเถียงนาโมเดลที่ร้อนแรงอยู่ในขณะนี้นะฮะ
คนก็มีการวิภาควิจารณ์เสียงแตกพอสมควร
แต่ส่วนใหญ่จะเทไปในด้านที่ไม่เห็นด้วย ซะมากกว่า ไม่เห็นด้วย